มาดูเหตุเกิดเมื่อคืนนี้นะครับช่วงเวลาประมาณตีสามตำรวจได้รับแจ้งนะฮะเพราะว่ามีสิบตำรวจเอกจราจร ยิงตัวเองฆ่าตัวตายนะฮะเพราะว่าแฟนสาวเนี่ยสุดช็อกเลยนะฮะ เมื่อเวลาตีสามนะฮะร้อยตำรวจโท
พงศธร วชิระโชติกุลรองสารวัตรสอบสวนสนทุ่งสองห้องนะครับรับแจ้งเหตุนะครับมีสิบตำรวจเอกจราจรกลางเนี่ยยิงตัวเองเสียชีวิตภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับที่ซอยวิภาวดีหกสิบแยกเจ็ดแขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสนทุ่งสองห้อง
พร้อมกับทางส่วนของกองพิสูจน์หลักฐานนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารที่พักสูง ห้า ชั้น
ภายในห้องพักชั้นสี่พบศพของสิบตำรวจเอกสุริยาสุวรรณรัฐ

ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานสายตรวจหนึ่ง
กองกำกับการหนึ่งบกจรนะฮะกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับ
สภาพศพนอนหงายจมกองเลือดไม่สวมเสื้อ

แล้วก็บริเวณหว่างขาพบอาวุธปืนพกขนาดเก้ามมตกอยู่

พบว่ามีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ขมับด้านขวาหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่จึงเก็บรวบรวมหลักฐานที่เกิดเหตุ
ไว้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
จากการสอบถามแฟนสาวของผู้ตายก็ให้การนะครับว่า
เธอเลิกงานกลับมาถึงห้องช่วงเวลาประมาณตีสอง
ก็พบว่าผู้ตายได้นั่งเล่นอยู่ภายในห้องพัก
โดยไม่สวมเสื้อก็ใส่กางเกงสีแดงตัวที่เขาตายเนี่ยนะครับ
ก็เลยถามถามผู้ตายบอกว่าทำไมถึงไม่ยอมซักผ้า
ผู้ตายก็พูดแค่เพียงว่าเดี๋ยวเวลาตีสองครึ่งจะไปแล้วนะ
คือตอนนั้นแฟนสาวก็ยังงงอยู่ทำไมผู้ตายพูดแบบนี้
คือยังคิดอยู่เลยว่าเอ้าตีสองครึ่งคือจะออกไปทำงานเหรอ

แล้วก็ระหว่างนั้นตัวแฟนสาวก็เพิ่งสระผมมา
ก็เอาพัดลมเป่าผมจู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
จึงทำให้เธอนั้นตกใจหันไปมองก็เห็นแฟนนุ่ม
ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองนอนจมกองเลือด
เธอก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่อยู่ห้องด้านล่างนะครับ

บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายก็ไม่เคยพูด
ไม่เคยเล่าเรื่องปัญหาส่วนตัวให้ฟังแต่อย่างใดนะครับ
เวลาที่ดื่มสุราด้วยกันก็จะสนุกสนานอยู่ตลอดนะ
คือผู้ตายเนี่ยไม่มีอาการเครียดไม่มีสัญญาณบอกมาก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้รู้เพียงว่าผู้ตายเนี่ยเคยมีปัญหาทะเลาะกับแฟนสาวเท่านั้น แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงที่จะลงไม้ลงมือทำร้ายกันหรือว่าจะฆ่าตัวตายนะครับ หลังจาก
กันทั้งคู่ก็คืนดีกันตลอดนะครับ
ส่วนผู้ตายใช้อาวุธปืนยิงตัวเองนั้น

อันนี้ทางเพื่อนของผู้ตายเล่าให้ฟังนะฮะ
ขณะที่ทางญาติของผู้ตายเมื่อทราบข่าว
ก็รีบเดินทางมาที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
โดยเปิดเผยว่าเมื่อวันอังคารที่แปดกันยายนที่ผ่านมา
ผู้ตายได้เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อไปกินข้าวกับพ่อแม่แล้วก็ครอบครัว
ขณะนั้นเองนะฮะก็เห็นผู้ตายร่าเริงเป็นปกติดีนะ

ไม่เข้าเล่าเรื่องปัญหาชีวิตหรือปัญหาส่วนตัว
เขามีอะไรเขาเก็บไว้คนเดียวนะครับ
ทีนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเรียกแฟนสาวของผู้ตาย
เขาให้ปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนศพนั้นทางอาสาสมัครกู้ภัย
ได้นำส่งแผนกนิติเวศโรงพยาบาลภูมิพล
เพื่อรอให้ญาติติดต่อรับศพบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องครอบครัว
หรือว่าเรื่องความเครียดจากการทำงานเพราะเขาเป็นตำรวจนะฮะ ใช่